ซื้ออะไรแม่แม่กินเราไม่ซื้ออะไร
แม่ก็ยัง

โทรศัพท์

แม่เอ้ย มันคิดถึงลูกเลย แกก็ไม่บอกแม่แกก็ไม่บอก
วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น
ว่าไงลูก
แม่แม่มาด้วย

ร้อง แล้วก็มี
บอกแม่
วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น
ว่าไงลูก
แม่แม่มาด้วย
อยู่บ้านแล้ว แล้วก็ร้อง

วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น

ลูก
วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น
วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น

อะไรแม่แม่กินเลยไม่ซื้ออะไรแม่แม่

โทรศัพท์

คือ
วันที่สุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้น